ช่นเคยนะครับที่นครศรีธรรมราชมีรถเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อบรรทุกน้ำมันปาล์ม
เสียหลักตกข้างทางนะครับหลังจากรถกระบะคันหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้คนขับกระเด็นทะลุกระจกหน้ารถตกลงมานอนกองอยู่กับพื้นถนน
แต่ว่าโชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถเทรลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อ บรรทุกน้ำมันปาล์มเสียหลักตกข้างทาง
บนถนนสายทุ่งใหญ่ลำทับในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกุระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนส่วนหัวของรถเทลเลอร์พุ่งตกลงข้างทาง
ท้ายรถขวางถนนเอาไว้กระจกหน้ารถหลุดออกมาทั้งบาน
นายสารสแสงทิ้งอายุ สามสิบ ปี คนขับกระเด็นทะลุกระจกหน้าตกลงมานอนกองอยู่กับพื้นถนน
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายปวดศีรษะและต้นคอกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนายสาโรธกำลังขับรถไปรับน้ำมันปาล์มที่จังหวัดกระบี
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้รถเทรลเลอร์หักพวงมาลัยหลบแล้วเบี่ยงออกทางซ้าย
จึงเสียหลักตกข้างทางจนคนขับกระเด็นออกมานอกรถได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะนักท่องเที่ยวเสียหลักตกเหวบนภูทอก
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในอำเภอเชียงคาน ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นเหวลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
กู้ภัยต้องโรยตัวลงไปด้านล่างและค้นหาอยู่นานกว่าสองชั่วโมง
พบรถกระบะอิซูซูอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ใกล้กันพบนายนิทัศน์ระวีวงอโนไทยอายุ สามสิบเก้า ปี เสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุ
นอกจากนี้ยังพบนายสุริยะหมูพาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถกระบะ
และนางสาวศาสิวิมลพรมงามอายุ ยี่สิบหก ปี แฟนสาวของนายนิทัศน์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
จึงรีบนำขึ้นมาจากเหวด้วยความทุลักทุเล แต่นางสาวศศิวิมลก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเดินทางมาจากจังหวัดปฐุมธานี
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
จู่รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เสียหลักตกลงคลองส่งน้ำข้างทาง
แล้วคนขับขี่ก็จมน้ำสูญหายไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
บริเวณคลองส่งน้ำชลประธานหมู่สามตำบลสัพพยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
ซึ่งหลังเกิดเหตุนางสาวอคิราสุตภัณฑ์อายุ ยี่สิบ ปี
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ตามหานายทองคำสุตภัณฑ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีผู้เป็นพ่อ

แต่เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จึงรู้ว่าเกิดเหตุขึ้นตรงจุดดังกล่าว
กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์อยู่ในคลองส่งน้ำ
ส่วนศพของนายทองคำพบลอยติดอยู่กับผักตบชาวา
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
ลูกสาวผู้เสียชีวิตระบุว่าพ่อทำอาชีพเป็นรปภ.
และป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเส้นเลือดในสมองตีบ
วันเกิดเหตุบอกกับลูกว่าจะไปเข้าเวรแล้วขาดการติดต่อไป
ที่ผ่านมาได้โพสต์รูปและข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อตามหา
แต่ก็ไม่มีเบาะแสกระทั่งขอตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดจากเทศบาล

เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง